สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหมอไก่พอพาทินีนะคะ

จะมีการโยกย้ายราศีค่ะในวันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้
ก็ย่อมส่งผลทำให้ดวงชะตาของคนทั้งสิบสองราศี

แต่ว่าจะมีเพียงห้าราศีเท่านั้นค่ะ
แต้มบุญทำงานดวงดีวาสนามาเยือน
หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีนะคะ
ราศีที่ดวงดีหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้าย
อันดับที่ห้านะคะก็คือชาวราศีกุมค่ะ
สำหรับชาวราศีกุมนะคะเรื่องที่ดีมากที่สุดสำหรับคุณ
นั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ

ก็ส่งผลทำให้ดวงการเงินของชาวราศีกุม
ดีขึ้นแบบชัดเจนทันทีค่ะ
ถ้าคุณคิดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ
ก็ขอให้รีบลงมือทำเลยนะคะ
อย่าให้เกินในช่วงครึ่งเดือนหน้าค่ะ
ไม่ว่าคุณจะไปลงทุนนะคะเปิดร้านใหม่
หรือว่าเสี่ยงดวงนะคะติดต่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ
ถ้าทำในช่วงที่ดวงชะตาดีนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แบบง่ายค่ะ
ต่อมาอันดับที่สี่นะคะก็คือชาวราศีธนูค่ะ
เรียกว่าดวงมาฟ้าเปิดแล้วนะคะ
เรื่องที่ดีมากที่สุดสำหรับชาวราศีธนูนะคะ
ก็คือเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายนะคะ

ถือว่าโดดเด่นอย่างมากเลยนะคะ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
หรือว่าได้โยกย้ายไปทำงานที่ดีกว่าเดิมค่ะ
ส่วนคนที่ทำการค้าขายทำธุรกิจ
เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าทำงานอิสระนะคะ

เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้ขยับขยายธุรกิจนะคะ

อันดับที่สามนะคะก็คือชาวราศีมีนค่ะ
เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงดวงเปิดค่ะ
ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะคะ
ไม่ว่าคุณจะเริ่มงานใหม่นะคะ
จะไปเสนองานไปสมัครงาน
ก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนาค่ะ
จากเรื่องการงานที่ดีแล้วนะคะ
ชาวราศรีมีนค่ะยังมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของผู้อุปถัมภ์
ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ
ราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่สองนะคะ
ก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ

เป็นช่วงที่ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากเลยค่ะ

มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการงาน
การเงินการลงทุนการค้าขายธุรกิจ
แถมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมายด้วยนะคะ
และอันดับที่หนึ่งนะคะที่ดวงดีมากที่สุด
หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศี
นั่นก็คือชาวราศีสิงค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ
เรียกได้ว่าดวงดีต่อเนื่องค่ะตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมามาถึงตอนนี้นะคะ
ส่วนเรื่องที่ดีมากที่สุดนะคะสำหรับชาวราศีสิงศ์
นั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ
โดยดวงชะตาของคุณค่ะมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เข้ามาจากสองช่องทางนะคะ
หลักๆงานประจำของคุณค่ะก็จะสร้างรายได้ให้คุณได้อย่างไม่มีสะดุดเลยค่ะ
ส่วนในเรื่องของงานเสริมแล้วก็การลงทุนค่ะ
ก็จะให้ผลตอบแทนกับคุณอย่างเต็มที่นะคะ
เรียกได้ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวสำหรับชาวราศีสิงห์เลยก็ว่าได้ค่ะ
ดวงดีแล้วแต่ก็อย่าลืมทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาให้ดีอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาด
ข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง